เกิดอาการคล้ายกับองค์ลงด้วยค่ะ
นี่ค่ะ หายใจฮือเลย คำรามอะเขาว่ากันว่า
คล้ายกับเสือเหมือนกันนะร้องลั่นแบบนี้กลางพิธี
คนแถวนั้นเขาบอกว่านี่แหละคืออาการองค์ลงระหว่างที่
รามเล็กเขาเมนหรืออาจารย์ที่ทำพิธีค่ะ
ได้ทำการป้อนข้าวเหนียวดำให้กับลูกศิษย์ที่มาร่วมในพิธี
จากนั้นก็ครอบครูแล้วก็หุงข้าวเหนียวดำเป็นการทำพิธี
อำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราช

ชาวบ้านเนี่ยศิษยานุสิตสายมูเตลูทั่วภาคใต้มาร่วมพิธีกันกว่า

นะดำสนิทอย่างนี้เลยค่ะ
ซึ่งการหุงข้าวเหนียวดำในพิธีนี้นะจะมีการนำเครื่องยาสมุนไพรและว่านชนิดต่างๆร้อยแปดชนิด
มาประกอบในพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์ลงคาถาอาคมด้วย
แสดงว่าเป็นข้าวเหนียวศักดิ์สิทธิ์ข้าวเหนียวที่มีวิชา
อาจารย์ก็จะป้อนข้าวเหนียวที่มีวิชาอาคมให้กับลูกศิษย์
รวมถึงแจกจ่ายให้ผู้ที่ร่วมพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลกันด้วยนะคะ
สำหรับคนที่เขามีวิชามีของในตัวเขาก็เลยอาจจะมีอาการแปลกแบบนี้เกิดขึ้น นะ แบบนี้นะ
เราก็นำมาให้ดูกันเพราะไม่เคยเห็นเหมือนกันนะแบบนี้
พิธีลักษณะอย่างนี้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นเหมือนกัน
ชาวบ้านบอกอย่างนี้หลังจากเสร็จพิธีได้รับข้าวเหนียวกลับบ้านกันไปแล้ว
ไม่จบแค่นั้นหรอกไปส่องดูขันน้ำมนต์หน่อยสิ
ขอดูหน่อยเถอะไหนก็ทำพิธีไหว้ครูกันแบบนี้แล้ว
จะเป็นแบบไหนยังไงคุณผู้ชมก็ลองเพ่งลองดูเอาเอง

มาแล้วค่ะค่อนข้างเป็นชิ้นเป็นอันอยู่นะ

นะคิดว่าคงจะดูกันได้

มือก็จะยิกเขียน
มันเปลืองหมึกแล้วเดี๋ยวนี้

คุณเชื่อไหมคุณผู้ชมอ่านข่าวไปเอามือถือมาถ่ายรูป

เดี๋ยวจะมีอีกแหละเกี่ยวกับเรื่องของพิธีกรรม